โปรแกรมชกของทางวันเฮงนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเป็นการวาง
คร่าวนะครับเดือนกันยายนไม่รู้ว่าจะไปได้หรือไม่
แต่ที่แน่นั้นยืนยันชัดเจนว่ากลับมาชกอย่างแน่นอนนะครับ
ผลการตรวจที่ทราบกันว่าใครติดตามข่าวช่องเราก็คงจะเห็นนะครับ
วันที่เดินทางไปตรวจก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ
สามารถจะรักษาได้อาการของทางวันเฮงนะครับที่มีการเช็คอาการเจ็บที่โพรง
มูกแล้วก็สายตาก็มีปัญหาเรื้อรังมานานนะครับ
ทำให้วันเฮงอยากจะเลิกชกล่าสุดก็กลับมานะครับ
ซ้อมแล้วหลังจากที่ยืนยันจากแพทย์ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย
โดยนายปิยรัฐวัชิระรัตนวงศ์ครับหรือว่าเสียตังค์โปรโมเตอร์ของเพชรยินดี
ก็บอกว่ามีการพูดคุยกับวันเฮงแล้วก็หมอที่รักษาบอกว่าวันเฮงชกต่อได้
ต่อไปนะครับวางให้ไปชกที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่ายังไม่กำหนดเวลา
แต่คาดว่าจะเป็นในช่วงเดือนกันยายนนี้เลย
โดยเวลานี้ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลนะครับ
และตอนนี้ก็ยังมีญี่ปุ่นติดต่อให้วันเฮงไปชกป้องกันแชมป์
อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งด้วย
วันเฮงก็ผลงานการชกยอดเยี่ยมนะครับ
เป็นเจ้าของสถิติไร้ภายห้าสิบสี่ไฟล์รวดเลยนะครับ
เป็นสถิติโลกด้วยแล้วก็ชนะน็อกสิบแปดไฟล์
ตลอดการโชว์อาชีพที่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด